ช่วงนี้มาดูประเด็นนักท่องเที่ยวโวยวายประเทศไทยอีกแล้วนะคะ
คราวก่อนเป็นชาวเกาหลีไป แจ้งตำรวจเลยนะ ครับ
เรื่องว่าไปเที่ยวคาราโอเกะแล้วโดนเก็บเงินไปหลักแสน
คราวนี้ค่ะนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเชื้อสายจีน
เขาโพสต์ลงในสื่อโซเชียลมีเดีย

ก็นักท่องเที่ยวหลักของเราไงนะ
เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาไปไหว้พระที่สารพระพรมเอราวัน

เขาเขียนไว้เป็นภาษาจีนนะคะใครอ่านออกก็อ่านได้เดี๋ยวแปลให้ฟังแล้วกัน

เขาบอกว่าแม่ค้าเนี่ยขายพวงมาลัยและนกให้ในราคากว่า หกพันหกร้อย บาท
ขณะเดินทางมากราบไหว้ขอพรสารพระพรมแยกราชประสงค์แขวงลุมพินีเขตปทุมวัน
เมื่อวันที่ หก ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
มีการวงให้ด้วยนะว่าแม่ค้าคือคนนี้แหละ
วงไว้ชัดเจนเลยเห็นไหมแล้วเขาวงเองนะเราไม่ได้วงให้อะ ใช่ โดยโพสต์นี้พอถูกแชร์ออกไปนะคะ ใช่ไหม

บอกว่าโอ้โหทำไมทำตัวแบบนี้สร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียงแล้วก็ภาพลักษณ์การท่องเที่ยวให้กับประเทศไทย
พอตำรวจรู้เรื่องค่ะตำรวจท่องเที่ยวก็ไปตรวจสอบแล้วก็จับตัวผู้ต้องหามาสี่คน
มีนางสาวเล็กหรือว่าแก้วรัฐดานนท์วัยสามสิบเอ็ดปี
นายเล็กหรือเป้งรัฐดานนท์วัยยี่สิบสี่ปี
นางสาวแหม่มหรือปางสินสุนทรทรัพย์วัยสามสิบสามปี
เป็นแม่ค้าขายพวงมาลัยเกินราคานะคะ
ก็ตั้งข้อหาเลยว่าตั้งวางและจำหน่ายสินค้าพวงมาลัยดอกไม้ในที่สาธารณะ
ตามพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาตรา สิบเก้า โทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท
ต้องบอกคุณผู้ชมนะแม่ค้าทั้งหมดเขาขายของอยู่นอกรั้วของพระพรม
แต่ด้านในมีที่จำหน่ายอย่างถูกต้องแล้วมีการแจ้งราคาอยู่ด้านในก็มี
ถ้าคุณผู้ชมไม่มั่นใจก็ไปซื้อข้างในก็ได้ ค่ะ
นอกจากนี้แม่ค้ากลุ่มนี้ยังโดนแจ้งข้อหามีค้าและมีไว้ในครอบครองซึ่งสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
เพราะว่านกที่จับใส่กรงมาขายนักท่องเที่ยวเนี่ยคือนกกระติ๊ดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองจำพวกนกลำดับที่ หกสิบสอง
ตามบัญชีแนบท้ายกฎกระทรวง เรื่องกำหนดให้สัตว์ป่าบางชนิดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองพุทธศักราช สองพันห้า
ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปีพศสองห้าสามห้ามีโทษจำคุกไม่เกินสี่ปีและปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทด้วยนะคะ